รวบรวมเอาไว้แล้วเรียกได้ว่าไม่ได้หาดูง่าย
เพราะปัจจุบันเนี่ยก็จะเริ่มเลือนหายไปแล้ว
มีการละเล่นอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวการละเล่นพื้นบ้าน
ที่หาดูได้ยากแล้วในปัจจุบัน
มีอะไรบ้างนั้นไปชมกันจ้า
เริ่มกันที่การละเล่นรำเรือท่อดอก
เขาเล่นกันอย่างไรไปดูครับ

เป็นการละเล่นพื้นบ้านของชาวท่าแซะจังหวัดชุมพร
วิธีการเล่นเขาก็จะใช้เพลงเรือถ่อดอก
ในการรำและจะร้องลงท้ายด้วยซาระอ้อ
ส่วนไม้ที่ถือเนี่ยก็เปรียบเสมือนไม้

ถือว่าเป็นการละเล่นโบราณที่เราเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะ
ควรค่าแก่การอนุรักษ์และรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมจริงๆ
ครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านพิมายเขาอนุรักษ์ประเพณีโบราณของชุมชน

เชิญวิญญาณผู้ล่วงลับมาร่วมสนุกวันขึ้นปีใหม่ไทย
นี่เป็นบรรยากาศการละเล่นผีกระด้ง
ผีกระโหลกกะลาผีนางไซ
ผีปลาผีช้างผีอึ

ของชาวบ้านในหมู่บ้านน้อยพัฒนา
ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นประเพณีการละเล่นเก่าแก่
ที่สืบทอดต่อกันมาหลายร้อยปีของหมู่บ้าน
การละเล่นนี้จะเริ่มช่วงประมาณสามทุ่ม
ไปจนถึงเกือบเวลาเที่ยงคืน
บริเวณถนนทางสามแพร่งกลางหมู่บ้าน

จะมีผู้ทำหน้าที่สื่อสารกับวิญญาณผีต่าง
ทำพิธีอันเชิญผีมาเข้าสิงร่างของชาวบ้าน

และขณะทำพิธีจะมีการร้องรำทำเพลง
โดยใช้โทนพื้นบ้านเป็นเครื่องดนตรี
เชิญผีปู่ผีย่าร้องบทเพลงซ้ำไปซ้ำมา
จนกว่าผีหรือวิญญาณจะลงมาเข้าร่างทรง

ร่างทรงก็จะออกอาการฟ้อนรำเต้น
หรือใช้อุปกรณ์ที่มีในบ้านประกอบการละเล่น
อย่างผีกระด้งจะทำท่าเหมือนฟัดข้าว
ผีกะโหลกกะลาก็จะใช้กะลามะพร้าวเก็บเห็ด
ผีนางไซก็จะใช้ทรายหาปลา
หรือผีสัตว์ชนิดต่างก็จะแสดงอากับกิริยา

ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านที่อาสาเล่มประเพณีนี้
คณะเล่นก็จะไม่รู้สึกตัว
จำได้แค่ตอนนั่งคลุมผ้าอยู่
ก่อนที่ผีจะมาสิงร่างเท่านั้น
สำหรับการละเล่นนี้มีมานานหลายชั่วอายุคน
จนกลายเป็นประเพณีท้องถิ่น
และเป็นความเชื่อของคนที่นี่
ที่ต้องทำเป็นประจำทุกปี
เพื่ออนุรักษ์ประเพณีดีงามนี้ไว้
ทำให้คนในชุมชนเกิดความรักสามัคคี

ระหว่างคนเป็นกับผู้ที่ตายไปแล้วนั่นเองล่ะครับ